คะมาดูเรื่องของวงการสงฆ์เลยนะคะช่วงนี้ต้องบอกว่าไม่แผ่วจริงๆ
หลังจากมีคลิปนะคะที่เป็นบทสนทนาของนักเทศชื่อดัง กับสีกา ค่ะ
ไปล่องเรือดำน้ำชมปะการัง แน่นอนว่าชาวเน็ตไม่ได้ชื่นชมสักเท่าไหร่ ค่ะ
แล้วบอกว่าพฤติกรรมนี้ไม่ใช่กิจของสงฆ์ลองไปดูค่ะ

ได้ยินประโยคเมื่อกี้ใช่ไหมคะชุดกินชุดเที่ยวชุดเดียวกัน

เล่าให้ฟังเลยละกันค่ะนะคะ

มีการควงเจ้าอาวาสและพระอีกหนึ่งรูปรวมสามรูปค่ะ
ยังมีโยมแม่นะคะแล้วก็มีคนขับรถแปดคนรวมกัน
จัดทริปทัวร์สุดชิลล่องเรือดำน้ำดูปะการังที่ถ้ำมรกตค่ะ
อย่างที่บอกว่าชาวเน็ตถล่มคอมเมนต์บอกไม่เหมาะสม

ผู้สื่อข่าวของเราเลยไปสอบถามข้อที่จริงค่ะจากหลวงพี่โจ
ซึ่งหลวงพี่โจเนี่ยเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไร่พรุจังหวัดตรังนะคะ
ท่านก็ยอมรับแหละว่าเป็นคนลงคลิปนั้นจริงๆชี้แจงแบบนี้
ทริปนี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่วัดเนี่ยมีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน
พอจบหลักสูตรเนี่ยท่านเจ้าอาวาสก็จะพาพระพี่เลี้ยงเนี่ยไปถวายเพลนอกสถานที่เป็นประจำทุกปีอยู่แล้ว
เพื่อพักผ่อนหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยกันมา ยี่สิบ วัน
ปีนี้เขาบอกว่าเป็นโอกาสพิเศษได้พายมแม่ของท่านเจ้าอาวาสไปด้วย
ถึงแม้หลวงพี่โจจะเป็นคนตรังส่วนตัวไม่เคยเที่ยวถ้ำมรกต

พอลงคลิปนี้ไปแน่นอนว่าก็ได้รับคำคอมเมนต์ไม่เหมาะสม
ถูกติเตียนน้อมรับความผิดและเดี๋ยวจะปรับปรุงตนเองค่ะ ความเหมาะสมเนี่ยมันก็อาจจะไม่เหมาะ เพราะว่าการเล่นน้ำเนี่ยก็ถือว่ามันผิดวินัยข้อหนึ่งด้วยของพระก็เป็นอาบัติเบาๆ สิ่งที่ทำยอมรับนะครับว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีสำหรับหลายคนไม่ใช่กิจของสงฆ์ด้วย แต่ว่าก็อยากให้เรามองหลายมุมนะครับหลวงพี่เนี่ยก็มี
สิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ดี แต่ว่าก็คิดว่าสิ่งที่ดีในตัวเราอะมีมากกว่าเยอะ โยมบางท่านเนี่ยก็อาจจะมาว่า บวชทำไมบวชเพื่ออะไรถ้ามาเที่ยวอะ แต่เราก็อยากให้ดูว่าการบวชของเราอะเราไม่ได้แค่บวชเพื่อ มีแต่ความเสื่อมเสีย เราบวชเข้ามาก็เพราะว่าเราศึกษาเล่าเรียนแล้วก็เผยแผ่ธรรมะ บางโอกาสเราก็อาจจะเผลอ อาจจะตามภาษาวัยรุ่นเนาะมีบ้างนะไปเพลิดเพลินกับสิ่งที่
เตียนอย่างเงี้ย อืมนี่คือหลวงพี่โจที่เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสใช่ไหมคะแต่ว่าเจ้าอาวาสก็บอกนะ บอกว่าก็รู้เรื่องนี้แล้วแหละ สอบถามแล้ว
คือจริงเป็นความหวังดีนะที่พาไปเที่ยวแบบนี้เพราะปกติไปทุกปี
อย่างที่หลวงพี่โจบอกเลยแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าเอาภาพไปลงโซเชียล
เออมันก็เลยกลายมาเป็นประเด็นแบบนี้

ขณะที่ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตรังค่ะ
ก็บอกแบบนี้นะคะว่าสิ่งที่ปรากฏในสื่ออาจจะเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมสำหรับพระสงฆ์
ในส่วนนี้เนี่ยจะมีพระผู้ปกครองนะคะ
ช่วยกำกับดูแลจะนำเรียนให้ท่านพิจารณา
แนะนำในวัดในเขตปกครองให้มากขึ้น
เพื่อที่จะไม่ให้กระทบความศรัทธาและความมั่นคงของพระพุทธศาสนาค่ะ